ไปดูอีกที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนจะตามหาอะไร

นี่จะพาไปดูเนี่ยต้องตามหานี่เลย

ลาบที่นี่ครับอยู่ที่พายาวเขา
บอกว่าอร่อยเด็ดมากมันก็คือลาบปลานินทอด
ห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพยาว

คือจริงเขาเกิดเปิดเป็นร้านอาหารที่แบบว่าขายกาแฟด้วยนะครับ
แล้วก็มีสารพัดเมนูแต่ที่เห็นอยู่นี่คือมาใหม่ใส่กิ๊ก
น่ากินน่าทานมากกับปลานินทอด
แล้วเอาไปทำเป็นลาบโอ้โหก็คือลาบปลานินทอดนั่นเอง

หน้าตาน่ากินน่าทานเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านมาสามปีแล้ว
แล้วก็เมนูล่าปลาทอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านไปแล้วในตอนนี้
ลูกค้ามาปั๊บก็ต้องสั่งแล้วก็ถามหาถึงเมนูนี้เท่านั้นเลยนะครับ
แล้วทีเด็ดก็คือเรื่องของพริกที่นำมาปรุง
ร้านนี้เขาบอกว่าทำเองอร่อยเด็ดเผ็ดแซ่บเป็นอย่างมาก
เขาเน้นมากๆก็คือผัก ผักเขียวๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาป้ ลูกเองทำเองเป็นผักอินทรีย์ปลอด สาร พิษ ตัดมาสดๆเอาเข้าปากได้เลยไม่ต้องกลัว ฮะ ค่ะ อู ปลอด สารแล้วตัดมาสดๆอย่างนี้เลย อือหือ ล้าง ก่อนนิดนึง เออโอ้ปลอด สารพิษแน่นอนล้าง ดินออกหน่อย คุณจะกินดินด้วยเหรอ มันก็กรุบกรุบกรอบๆดีนะ เอาเนี่ยครับผักปลอดสารพิษย้ำ
กันตรงนี้สำหรับร้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปลองท้าทานกันได้นะครับ
กับปลานินทอด สูตรเด็ดของทางร้านเป็นลาบปลานินทอด
ร้านเดมี่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพยาว
เปิดเปิดทุกวันนะ สิบเอ็ดโมงเช้า จ้ะกี่โมง
จนถึงสองทุ่ม สอบถามหมายเลขโทรศัพท์นะครับโทรไปได้ถ้าไปไม่ถูกจริงๆแล้วก็ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด แปด แปด เจ็ด เจ็ด สามจ้า จ้าโอ้น่าทาน เยี่ยมเลยนะแปรรูปปกติปา
ก็จะเอาไปนึ่งนะเอาไปย่างอันนี้เอามาทอดแล้วทำลาบ
เก๋ไก่นะเป็นรสชาติที่ดีน่าสนใจอีกแบบน้ำลายแตก